รีวิวช็อกทิ้งบ้าน นานโจร แห่งัดยกเขาเกลี้ยง ค่ะ เออ อื
เจ้าของบ้านคนนี้อยู่เชียงใหม่ก็ยอมรับแหละว่าไม่ได้อยู่บ้าน
นานพอสมควรกลับมาเกลี้ยง
เมื่อเราไม่ได้กลับบ้านมาหนึ่งปี และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
บ้านโดนรื้อเละ แชนเดเลียร์โดนรื้อ ทุกอย่างหายหมด บ้านพัง
ดูสิครับ เกิดอะไรขึ้น ขนาดซิงค์ยังเอาไปเลยฮะ
โจรเดี๋ยวนี้สุดยอดจริงๆ ดูสิครับ อันนี้ห้องครัว
ขนาดหลอดไฟทุกดวงอะรื้องัดไปหมด
นี่แหละครับเป็นความในใจของเจ้าของบ้านเขาเป็นเจ้าของคลิปด้วย
เล่าบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่สารพีเชียงใหม่คุณผู้ชม
เป็นบ้านหลังแรกของครอบครัวอยู่กันมาสิบห้าปีได้
แต่หลังจากพาครอบครัวย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยไม่มีใครอยู่
ก็ล็อกเอาไว้ก็ปิดเอาไว้สิ ที่ผ่านมาพ่อแม่ก็แวะเวียนมาดูให้สอง
เดือนมาทีสองสามเดือนมาทีแต่ครั้งสุดท้ายเนี่ยไม่ได้มาดูสามเดือนแล้ว
พอกลับมาอีกทีแทบช็อก แทบช็อกเข่าสุดเลย
เพราะคิดว่าถึงจะจับโจรได้ก็คงไม่ได้ทรัพย์สินคืนมาหรอก
แล้วก็ไอ้โจรไอ้คนร้ายเนี่ยคงเอาไปขายหมดแล้วนะครับ

พี่เขาดีดลูกคิดกดเครื่องคิดเลข
เข่าอ่อนล้านบาทต้องมีฮะ

คือเหมือนว่าเราอยู่เราผูกพันกับบ้านหลังนี้มาก
พอเรากลับมาแล้วเราเห็นบ้านเราพัง
เหมือนสิ่งที่เรารักอะครับมันมันพังทลายลงไป

หรือทุกอย่างที่น่าจะไปขายได้ครับหายหมดเลย
ตั้งแต่ แอร์ครับแอร์นี่หายแน่แล้ว

แล้วก็มีกระเบื้องชั้นหนึ่งก็คือหายหมดเลย
คลิปที่สองก็เป็นพวกแบบว่า เอ่อทุกอย่างครับหายหมดเลย นี่แหละครับเจ้าของบ้านบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่นี่แหละเพราะว่ารู้เนี่ยบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่นานใช่ไหมก็เลยมีเวลา
มากพอที่จะทยอยเอาทรัพย์สินของเขาออกไป
คาดว่าของทั้งหมดที่หายไปนะครับต้องใช้เวลาสองเดือน
ทยอยออกทยอยออกทยอยออกสองเดือน
คือคือไอ้คนร้ายมันคงคาดการณ์ไงสามเดือนมาทีใช่ไหม
พอมาปั๊บก็เริ่มเลย มาปั๊บกลับไปเริ่มเลย ครับ
ใช้เวลาประมาณสองเดือนนะครับกว่าจะย้ายของหมดนะฮะ
ล่าสุดก็เตรียมจะนะครับปรับปรุงบ้านครั้งใหญ่และจะขายต่อแล้ว

ถ้าใครนะครับไม่อยู่บ้านนานควรจะมีมาตรการป้องกันนะครับ
ติดกล้องวงจรปิดก็น่าจะสะดวกสะดวกดีสำหรับสมัยนี้นะครับ